คือถ้าเกิดว่าใครดูคลิปโดยที่ไม่ได้ฟังชุดคำอธิบาย
จากสองฝ่ายเนี่ยจะเข้าใจว่าพระเนี่ยไปทำร้ายสีกาพระจะไปอนาจารสีกา หนึ่งคลิปมันล้านความหมายมันหมื่นความหมายนะคะฟังความทั้งสองข้างค่ะคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมสามฝ่ายสีกาสามคนแล้วอ่าครับ
ก็พระหนึ่งรูปค่ะพระเนี่ยบอกว่าสามคนเนี่ยเป็นมิจฉาชีพเข้ามาก่อเหตุในวัด
ส่วนฝั่งนี้เขาบอกว่าพระเนี่ยจะไปจับหน้าอกเขา
จะไปอนาจารย์เขาก็เลยกลายเป็นว่าพระกับศรีกาทั้งตบทั้งตี
กันจ้าละวันกลายเป็นคลิปนี้ให้เราได้ชมกันค่ะ
อย่าถ่าย กูจะถ่าย ถ่ายไว้ เฮ้ย ไม่ใช่พระแล้ว
ไป เดี๋ยวขึ้นโรงพักเลยนี่ลวนลามผู้หญิงเนี่ย
ลวนลามผู้หญิงมาดูเลย มันลวนลามทิพย์อย่างเดียวเนี่ย
มันลวนลามไอ้ทิพย์อย่างเดียวไม่พอเนี่ย
เป็นผัวเมียมันยังมาลวนลามครอบครัวนี้อีก โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เนี่ยมามากอดปล้ำกับผู้หญิงเนี่ย
มากอดปั้มกับผู้หญิงมาจับนมลูกสาวผมเนี่ยคอเป็นรอยเลย
มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยยายายายา มาช่วยหน่อย อย่าเอาไปช่วย ไปช่วยเมียตัวเอง ขอ

ถูกสีกาสามคนรุมทำร้ายร่างกาย มีเสียงคนถ่ายคลิปเนี่ยเห็นไหมฮะพูดทำนองที่ว่าพระสงฆ์รูปนี้ประพฤติตัวไม่เหมาะสม จะไปจับหน้าอกลูกสาวของคนถ่ายคลิป ขณะที่ฝั่งพระสงฆ์เอาฟังฝั่งพระสงฆ์บ้างนะคะพระสงฆ์พยายามอธิบายบอกว่าถูกใส่ความ พร้อมกับตะโกนเรียกให้พระสงฆ์ที่อยู่ใน
ด้วยกันเนี่ยมาช่วยแล้วก็ท้ายคลิปคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเป็นคลิปที่สามเนี่ยปรากฏว่าพระสงฆ์รูปที่จะมาช่วยพระสงฆ์รูปเนี้ยกลายเป็นว่าถูกสีกาสามคนเนี่ยก็รุมทำร้ายเห็นไหมคะกระโดดสองเท้าคู่ใส่พระสงฆ์เช่นเดียวกันค่ะทีนี้ตอนแรกเรายังไม่แน่ใจนะคะว่าไอ้คลิปนี้มันเกิดขึ้นที่วัดไหนแต่ที่แน่ๆเนี่ยในประเทศไทยเพราะว่าเสียงภาคชัดมากภาษาไทยนะคะมีชาวเน็ตมาให้ข้อมูลบอกว่าคารวาสคุณผู้ชมฟังนะคะชาวเน็ตมาให้ข้อมูลว่าคารวาสและสีกาที่อยู่

ไปหากินตามวัดโดยผู้ชายเสียงคล้ายตุ๊ดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นคนถ่ายคลิปขับรถได้พยายามขอสมัครรับจ้างขับรถให้วัดส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นคนพม่า
อาสาทำงานช่วยในครัวทั้งคู่เป็นผัวเมียกัน
มีลูกด้วยกันสามคนลูกติดมาฝั่งละคนนะคะ
ส่วนอีกคนเนี่ยเขามีลูกด้วยกันเป็นผู้ชาย แรกแรกกลุ่มนี้จะเข้าไปในทันทีที่ว่า
คือทำนองที่ว่าของานวัดธรรมเป็นจิตอาสาขอนอนในวัด
จากนั้นพอเข้าไปในวัดได้แล้วเอาล่ะผ่านขั้นตอนแรก
ก็จะเริ่มแล้วทำเรื่องใส่ร้ายพระในวัดว่าเป็นชู้
นะฮะเพราะเขาเองก็มีลูกสาวใช่ไหมเออนั่นแหละ
ที่บอกว่าพระเนี่ยไปจับหน้าอกลูกสาวนะฮะ จากนั้นจะใส่ร้ายว่าพระในวัดเนี่ย
เป็นชู้แล้วก็ถ่ายคลิปไว้เพื่อแบล็คเมล เรียกรับเงินจากพระนะ
ทางพระที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลให้ข้อมูลต่อบอกว่า
เคยเจอวีรกรรมของมิจฉาชีพแก๊งนี้มาแล้วเมื่อปีก่อน
ตอนนั้นไปก่อเหตุที่วัดสุวรรณภูมิแล้วก็อยากให้ตำรวจจัดการกับครอบครัวมิจฉาชีพนี้
หากปล่อยไว้คงสร้างความเดือดร้อนให้กับศาสนาไม่จบไม่สิ้น
โอ้โหแต่ดูแล้วนี่วิรกรรมไม่น่าจะเบานะฮะ อืม เออ
จริงถ้าเกิดว่าใช่ตามที่ข้อมูลชุดที่พระลูกวัดแห่งนี้ให้ข้อมูลนะ
แสบมาก ใช่สองเท้าคู่คุณเห็นไหม กระโดดถีบพระนะ
โอ้โหตรวจสอบกันด้วยครับถ้าผิดก็เอาให้หนักกันเลยแล้วกันนะฮะ